ที่คริสตจักรนะคุณเอสุภาชัยมานะฮะเราให้ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งครับ
คุณเอพูดอะไรหรือเปล่า อ่านี่ค่ะ ตัด ขอดูภาพพี่เอเลยนะคะ
ประมาณนี้นะครับ พี่เอเดินหน้านิดนึงค่ะ
โอเคครับ ได้นะคะได้นะคะ
ได้เลยค่ะ

มันเยอะจริงๆค่ะวันนี้

พี่เอวันนี้เป็นตัวแทนอยากบอกอะไรคะครับ
เดี๋ยวให้พี่แจ๊กกะลีน
เป็นคนเป็นเฮดนำค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ แม่ไปค่ะ ค่ะพี่เอค่ะวันนี้เอ่อคือมาเป็นประธานด้วยใช่ไหม คือพี่

พี่เอจะเป็นเจ้าภาพตั้งแต่วัน

พี่เอก็รอว่าเมื่อไหร่จะได้ทำหน้าที่ ได้ครบสมบูรณ์แบบ
วันนี้ก็ได้มาทำหน้าที่

ก็คือดูแลทั้งรายละเอียดต่างๆเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆพี่เอดูแลหมดเลยใช่ไหมคะ ก็เหมือนที่

ทุกอย่างเลยนะครับ ยินดีเลยครับ คือ คือเราใช้ความรักเป็นตัวนำทาง เออ เป็นยังไง บ้างคะแบบ ได้ส่ง น้อง ความ รู้สึกจะได้ส่งน้อง
คือพี่เอใช้ความรักน้องโมเป็นตัวนำทางอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็คิดถึงความรักที่พี่เอมีให้น้องโมอย่างเดียวอย่างนี้ค่ะ

มองแค่เรื่องความรักที่พี่เอมองให้น้องโมอย่างเดียว
แล้วพี่เอก็จะทำหน้าที่พี่เอให้สมบูรณ์แบบในวันนี้
คือจะส่งน้องแบบ เสร็จสมบูรณ์ครับ
สามเดือนพี่เอเป็นคนที่ไม่ได้พูดเรื่องคดีเลย ครับ
ก็แบบว่าเป็นแบบพี่ที่ให้ใจน้องจริงๆพี่เอรู้สึกไงบ้างคะ?
คือที่ไม่พูดคือเราก็เราก็รักน้อง

ก็เหมือนกับทุกคนที่คอยติดตามข่าวเหมือนกัน
พี่เอก็เป็นเหมือนกับทุกคนอย่างนี้ครับ

ก็ส่งพี่เอ็มมาเป็นตัวแทน
ก็คือเหมือนกับร่วมกันตั้งแต่ที่แสดงเจตนารมณ์ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า
เราจะเป็นเจ้าภาพตั้งแต่งานที่ร่วมไว้อะไรเมื่อสามเดือนที่แล้ว
แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าจะชาปนกิจตั้งแต่ตอนเมื่อสามเดือนที่แล้วแล้ว
แล้วก็ด้วยสถานการณ์หลายอย่างทำให้ยืดเยอะมาจนถึงตอนนี้
แล้ววันนี้พี่เอก็ได้มาทำหน้าที่ตัวเองได้เรียบร้อยแล้วครับ
จริงได้บอกโบยังไงบ้างไหมคะ
คิดถึงระลึกถึงตลอดอย่างนี้ค่ะระลึกถึงตลอดอย่างนี้ค่ะ
ส่วนหนึ่งหลายคนชื่นชมที่พี่เอกับเพื่อนๆแม่ทั้งหลายให้ความเอ็นดูพี่เบิร์ด
ค่ะ ด้วยอะไรเงี้ยได้พูดคุยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ต้องขอบคุณเนี่ยค่ะก็คือเหมือนทำหน้าที่เหมือนกับว่า
คือพี่เอจะคิดอยู่เสมอว่าเหมือนน้องโมยังอยู่กับพี่เอเนี่ยค่ะ
สิ่งที่พี่เอทำอะไรไปพี่เอก็จะคิดอยู่เสมอว่า

ถ้าน้องโมยืนอยู่ข้างน้องโมคงอยากให้พี่เอไปพูดคุยกับพี่เบิร์ต
แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบ
พี่เอก็จะทำหน้าที่ที่พี่เอรู้สึกว่ามีน้องโมยืนอยู่ข้างอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าน้องโมไม่อยู่แล้ว
พี่จะทำให้เหมือนกับว่าน้องโมยืนดูอยู่อย่างนี้ค่ะ
ที่ผ่านมามีโอกาสได้คุยกับเบิร์ตไหมคะ เออ
อย่างเช่นวันเกิดพี่ออสเนี่ยค่ะที่เชียงใหม่อย่างนี้ค่ะ

พี่ออสก็เป็นอีกคนนึงที่รักน้องโมมาก
แล้วก็ดูแลทั้งน้องโมแล้วก็น้องเบิร์ต
ตอนที่น้องโมยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็ยังมีเจตนารมณ์เดิมนะพี่ออสนะ

เหมือนวันนั้นเบิร์ตก็คือเหมือนทำแทนโมที่เคยทำให้ทุกปีใช่ไหมคะ

พอเห็นบรรยากาศวันนั้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่เอ
พี่ออสพูดความรู้สึกดีกว่าค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นพี่ก็เซอร์ไพรส์พี่ว่าไม่ทราบว่าเบิร์ตจะไป
แล้วก็มันก็ไม่รู้มันบรรยายไม่ถูกเนอะ
เราทุกปีน้องโมก็จะไปมาหากันตลอด

เขาบอกเขาทำหน้าที่แทนโมแล้วอะไรประมาณนั้น

ก็ประมาณนั้น ซึ้งจริงๆ ยังห่วงเบิร์ดยังไงไหมคะเพราะว่าเขาก็
คือจริงน้องเบิร์ตเองก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีมากเลยค่ะ
เราก็ยังไม่รู้ว่าไลฟ์สไตล์ของน้องเบิร์ตจริงคือเขาเป็นยังไงอะไรแบบนี้
นะครับก็คือพี่เอกับพี่ออสก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ
เอเคยบอกไว้ว่าจะส่งดาวประดับฟ้าส่งนางฟ้าแตงโม
และขอดูแลแตงโมจนวันสุดท้ายในฐานะน้องรักนะฮะ
ก็เป็นเจ้าภาพในการทั้งจัดพิธีไว้อะไร

แล้วก็ครั้งนี้แหละในการจัดพิธีชาปนกิจด้วยนะครับ
ใช่ค่ะพี่เอก็บอกนะคะบอกว่าอย่างที่เจตนารมณ์ที่พี่เอบอกไว้ตั้งแต่ต้น
ว่าวันไว้อาลัยแล้วก็งานชาปนกิจพี่เอจะเป็นเจ้าภาพ
ทีนี้ก็ใช้ความรักนำทางแล้วก็จะทำหน้าที่ส่งน้องให้สมบูรณ์นะคะ
พี่เอกับพี่อ้ำเขาจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในการจัดงานนะครับ
แล้วก็ในวันนี้ทางศาสนาคริสต์เขาบอกแบบนี้
ไม่อยากให้เศร้าเพราะทุกอย่างจะสวยงามนะครับ
แล้วก็พี่เอก็ตั้งใจในการที่จะสรรสร้างทุกอย่างในงานให้สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ
ดังที่พี่เอเคยเขียนบทกรอนทิ้งไว้นะคุณ
บอกว่าถ้าเหนื่อยนักพักใจให้หายหนาวความทรงจำแสนสุขทุกเรื่องราว
ยังแพรวกระพริบพริ้มยิ้มหยาดใจนะครับ
แล้วก็ทุกอย่างจะยังคงรักยังคงอบอุ่นอยู่ในหัวจิตหัวใจ
หวังที่จะให้คุณแตงโมได้รับทราบถึงความรู้สึกของทุกคนที่ส่งให้แตงโมนะฮะ
นี่นอกจากที่พี่เอให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้ว
ข้างพี่เอเนี่ยนะคะคือพี่ออสพี่ออสเชียงใหม่
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้มีอุปการะคุณกับคุณตังโม
แล้วหลังจากคุณตังโมเสียชีวิตเนี่ยนะคุณเบิร์ตก็บอกว่าจะขอดูแลพี่ออสเอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะถ้าเกิดตอนที่คุณตังโมมีชีวิตอยู่นะ
ก็จะไปร่วมงานวันเกิดของพี่ออสทุกครั้งถือว่าเป็นหนึ่งคนที่คุณตังโมรักค่ะ
เออนะครับนี่คือบรรยากาศสดนะฮะพอดีเลยพี่เอก็ให้สัมภาษณ์เสร็จสิ้นพอดีนะฮะ
มีบุคคลอื่นเดี๋ยวถ้าทีมข่าวได้สัมภาษณ์เดี๋ยวเราตัดให้คุณผู้ชมได้ดูกันสด
เหมือนคุณผู้ชมได้ร่วมในพิธีอยู่ด้วยนะครับ คุณผู้ชมเรามาดู ใช่ค่ะ